สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกียรติสมนะครับ
เย็นวันนี้เริ่มกันที่เรื่องราวของเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า
หลังจากที่ทีมชาติไทยเอาชนะบาเลนได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ก็ถือเป็นการจุดประกายความหวังในการเข้ารอบ
และมีสถิติที่น่าสนใจจากเกมเมื่อวานนี้นะครับ
ทาง เอ เอฟ ซี หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชีย
ทำสถิติออกมานะครับระบุว่าศิวลักษ์เทศสูงเนินนั้น
เป็นผู้รักษาประตูที่ออกบอลยาวได้อย่างแม่นยำนะครับ

สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี นะครับ
เปิดเผยสถิติที่น่าสนใจในส่วนของการส่งบอลเกมระหว่างไทยเจอกับบาเลนนะครับ
มีสถิติระบุว่าศิวลักษ์เทศสูงเนินเป็นผู้เล่นของไทยที่คว่างบอลสำเร็จมากที่สุด
ซึ่งตลอดทั้งเกมนะครับศิวรักษ์สามารถขว้างบอลยาวสำเร็จให้กับกองหน้าได้มากถึง เก้า ครั้งในเกมเมื่อวานนี้นะครับ แบ่งเป็นการขว้างให้กับธีรศิลป์แดงดาสำเร็จ ห้า ครั้งนะครับและอดิศักดิ์ไกรสอนอีก สี่ ครั้ง ซึ่งก็ถือว่ามีส่วนสำคัญนะครับในการทำเกมบุกในแดนหน้าอย่างชัดเจนนะครับเป็นบอลไดเรกจากแดนหลังถึงหน้าปากประตูนะครับ
ซึ่งเมื่อเทียบกับเกมแรกนะครับผู้เล่นที่ส่งบอลสำเร็จมากที่สุดนั้นเป็นพรรษาเหมวิบูลย์นะครับ
ศิวรักษ์เทศสูงเนินนายทวันทีมชาติไทยที่ลงเฝ้าเสาในเกมเมื่อวานนี้นะครับ
ก็เปิดเผยความรู้สึกนะครับว่าเป็นเกียรติและยินดีที่มีส่วนมอบความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทย
หลังจากมีส่วนสำคัญเลยนะครับเซฟหลายๆจังหวะเลยครับทำให้ทีมชาติไทยนั้นเอาชนะบาเลนได้หนึ่งต่อ

บอลชาวไทยทุกท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ เราในแมตช์นี้นะครับ ทั้งในสนามแล้วก็ทั้งทางทีวีทางที่บ้านนะครับ แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับ ดีใจนะครับที่ทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ แมตช์หน้าพบกับ ยู เอ อี นะครับ พวกเราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับ ก็ฝาก แฟนๆบอลชาวไทยนะครับ ช่วย กันเชียร์เยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยขอบคุณครับ
เมื่อวานนี้แฟนบอลหลายคนให้คะแนนเต็มสิบกับศิวลักษณ์
ชนะทิพย์รวมทั้งทริสตองโดนะครับที่เล่นได้อย่างสุดยอด

เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาก็มีเงื่อนไขหลายๆปัจจัยนะครับ

ทีมชาติไทยจะมีหกแต้มการันตีการเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่ม

แล้วก็ต้องดูผลของอินเดียนะครับว่า

แต่ถ้าอินเดียนั้นเอาชนะบาเรนได้ก็น่าจะเพียงพอนะครับ
ในการเป็นอันดับสามที่ดีที่สุด สี่ ใน หก กลุ่มจากเกมรอบแรกนะครับ
ก็จะมีสามแต้มเท่าเดิมนะครับ

เพื่อเป็นที่สามของกลุ่ม
ซึ่งหากเป็นแบบนั้นก็ต้องลุ้นแบบผืดจับนะครับ
เพราะว่าต้องไปดูผลของการแข่งขันในสายอื่นด้วยนะครับ